ต่อสัญญากับอากิระนิชิโนะนะครับซึ่งการเซ็นสัญญาเพิ่งจะเกิดขึ้นไปเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ทำการต่อสัญญากุญสือชาวญี่ปุ่นออกไปอีกสองปี
ภารกิจหลักของทีมชาติชุดใหญ่ก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
รายละเอียดทั้งหมดนะครับติดตามในเรื่องรอบขอบสนามช่วงเย็นนะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ